เป็นการเล่นน้ำกันแบบชาวกรุงเก่าด้วยวันที่สองนี่

ผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ที่นั่นรายงานมาแล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศกันกับคุณพลอยสจิฤทธิสินได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่าจัดเต็มกันแบบชาวกรุงเก่าสำหรับบรรยากาศการเล่นน้ำสงการที่ตลาดเจ้าพรมแห่งนี้นะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นตลาดเก่าแก่ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และเป็นสถานที่ยอดนิยมที่คนในจังหวัดรวมถึงจากจังหวัดใกล้เคียงนั้นนิยมจะมาเล่นสงกรานต์กันอย่างหนาแน่นทุกปีค่ะ
โดยในปีนี้นะคะก็ได้มีประชาชนค่ะทยอยเดินทางมาเล่นน้ำกันอย่างคึกคัก
ซึ่งในปีนี้นะคะเป็นปีแรกค่ะที่ทางเทศบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ซึ่งได้ข่าวมาค่ะว่าเธอนั้นนะคะ

เป็นคุณครูนะคะสอนมวยไทยด้วยนะคะ

เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเธอกันค่ะสวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ นางสาวนานาภัสสรนะคะ ชาลาชัยนันทา

ปีค่ะ ค่ะเรียกได้ว่ามา

ใช่ค่ะ รอพี่มาอยู่ค่ะ
ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้มาทำมา

ตัวเองเป็นนักแสดงมาก่อนนะคะ

และได้แนวคิดค่ะ
ในชุดนี้ค่ะชุดแม่นาคนะคะ
ที่เคยแต่งและมีคนชื่นชอบค่ะ
ก็เลยอยากจะสร้างสีสันอะ

การขายหมูปิ้งแบบแม่หน้าของเราก็มีนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะเรียกได้ว่า

จากที่คุณผู้ชมเห็นนะคะด้านหลังของดิฉันก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ

สวัสดีค่ะมาจากที่ไหนกันคะ
ค่ะมาจากอ่างทองเลยอ่าวัน

มาเล่นน้ำกับเพื่อนๆค่ะ เออเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหม

ฝากให้เชิญชวนนะคะ คนที่ดูข่าวนิดนึงค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นความคึกคักนะคะของชาวจังหวัดอยุธยาชาวกรุงเก่าที่แท้จริงเลยค่ะ
ขณะที่บริเวณสองข้างทางริมถนนนะคะก็ได้มีการเปิดนะคะเป็นร้านขายของค่ะ
ทั้งอาหารการกินต่างนะคะรวมถึงมีการฉีดน้ำค่ะแป้งดินสอพองนะคะ
แล้วก็ซองกันน้ำต่างต่างค่ะซึ่งทางตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็ได้มีการร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวนะคะตั้งจุดนะคะคัดกรองค่ะบริเวณก่อนเข้าหน้างานนะคะ
พร้อมทั้งนะคะได้จัดเจ้าหน้าที่ค่ะคอยขับรถตะเวนประสานงาน
แล้วก็ตรวจตาเฝ้าระวังเนื่องจากมีประชาชนจำนวนมาก
เดินทางมาร่วมสาดน้ำค่ะจึงหวั่นเกรงว่าจะเกิดเหตุอาชญากรรมได้ค่ะ
โดยประชาชนส่วนใหญ่นะคะที่เล่นน้ำกับช้างเสร็จในช่วงกลางวันค่ะ
ก็จะมีการเดินทางนะคะมาเล่นน้ำต่อที่บริเวณตลาดเจ้าพรมแห่งนี้ซึ่งหากคุณผู้ชมนะคะพลาดที่จะเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานคึกคักในวันนี้แล้วสามารถมาเล่นน้ำได้ในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเป็นวันสุดท้ายที่ตลาดเจ้าพรมแห่งนี้ค่ะพลอยสจีริทธิ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณตลาดเจ้ากรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ขอบคุณคุณพลอยสจีด้วยนะคะแอบอิจฉาผู้สื่อ
ข่าวเหมือนกันนะดูสนุกมาก เดี๋ยวเราก็ไป
อ๋อเหรอคะ รอจบข่าวเนาะรอให้จบข่าวก่อนใจเย็นๆนะ